มากันที่อีกหนึ่งสาวค่ะสาวคนนี้ต้องบอกว่าสวยสง่างดงาม
สมกับเป็นภรรยารัฐมนตรีจริงสำหรับ
นุสบาปุณกันสวยวันสวยคืนเนาะ
ก็เป็นภรรยาของพี่บีพุทธิพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลนะคะ
ก็ควงคู่กันไปรับทูตอาเซียนเยือนเมืองไทยเมื่อเดือนที่ผ่านมา
แล้วก็ทำเอาภรรยาทูตเกาหลีเนี่ยถึงกับตะลึงในความสวยของเธอเลยนะ
และพี่นุสบาเองก็ได้พูดคุยฝากฝังเรื่องวงการบันเทิงไทยอีกด้วยค่ะ
ก็มีท่านภรรยาของประธานาธิบดีเกาหลีที่ท่านรู้นะคะก็
ก็ จำได้ว่าท่านแบบว่า

ค่ะเพราะว่าประเทศเขาคงไม่มีมั้ง

เราต้องมาทำหน้าที่หรือว่ามาปฏิบัติภารกิจอะไรอย่างนี้นะคะ

นำไปเสนอไปฉายที่ประเทศเกาหลี

มันก็จะทำให้ดีเพราะประเทศเขาเจริญกว่าเรามาก

ที่สวยสง่าแล้วก็เก่งมากนะคุณผู้ชม

เธอจะชอบใส่ชุดไทยแบบผ้าไหม

คือแบบว่าเวลาทำอะไรเธอไม่ได้เลย
ใช่เป็นผ้าไหมแบบแล้วก็ตัดแบบประยุกต์ออกมา
ก็คือมีการสื่อถึงความเป็นไทยด้วยนะ
ในฐานะที่เธอก็มีโอกาสได้เป็นทั้งดารา
แล้วก็ได้เป็นแบบว่าไปเผยแพร่เรื่องราวดีที่มันเกิดขึ้น

โอ้โหเธอเป็นบุคคลต้นแบบอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงไทยบ้านเรา